เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในวงเล่าครับเพื่อนร่วมงานนั่งกินเหล้ากันพูดคุยกัน
ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานพูดไม่เข้าหูอะ ไปบูลลี่แฟนเขาไ ปล้อเมียเขา อืม อุ๊ย
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ครับ แทงเลย แทงจนตาย
นี่โทษนะคะภาพนี่เหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้เลยนะเปิดขึ้นมาเนี่ย
โดนแทงตายครับเพราะ เพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันร่วมงานกันนี่แหละ โอ้
แล้วก็อยู่ในวงเล่าคล้ายกันเลยครับ

ความเมาจะเป็นส่วนหนึ่งไหมลองติดตามเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ทุ่มเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีคนถูกแทง
พอไปถึงเนี่ยตอนแรกเนี่ยยังมีหวังว่าจะช่วยชีวิตเขาได้
ก็ปั๊มหัวใจแต่สุดท้าย ช่วยไม่ได้นะครับ
นอนแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตจมกองเลือดครับ
นายสุบันอายุ สี่สิบสี่ ปีครับ

ในพื้นที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
ผู้ตายพบบาดแผลถูกแทงเข้าที่บริเวณใต้ราวนมด้านซ้าย
ตอนที่ไปถึงก็พยายามที่จะช่วยยื้อชีวิตแล้วนะ
สุดกำลังแล้วแต่ไม่สามารถจะยื้อได้

คือถูกแทงที่บริเวณใต้ราวนมด้านซ้ายแล้วนะครับ
ใกล้กันกับศพมีหมวกแก๊ปสีดำขาวตกอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งใบ
มีปอกมีดปลายแหลมตกอยู่ด้วยและรองเท้าของผู้ตายครับ
เหล่านี้คือสิ่งที่พบเจอใกล้ๆกับร่างของผู้ตาย
ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานครับ
ในขณะที่คนก่อเหตุครับคือนายสมปองอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเพื่อนร่วมงานโรงงานเดียวกันเลยกับผู้ตาย
หลังก่อเหตุขับรถเก๋งสีดำหลบหนีไป
เมื่อกี้คุณมิ้นและคุณผู้ชมเห็นภาพปลอกมีดที่ตกอยู่ใช่ไหมครับ

เดี๋ยวลองดูอีกครั้งก็ได้จำปลอกนั้นไว้ให้ดีนะฮะ
เพราะเนี่ยต้องไปตามหาว่าไอ้ตัวมีดที่มันเป็นเล่ม
ที่จะเสียบเข้าปอกนี้ได้พอดีเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวจะไปตามหามีดที่เป็นของกลางพร้อมกันครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับนายบุญแทนอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนๆสี่คนก็มีตัวนายบุญแทนเอง
นี่นะฮะ เสื้อลายเหลืองเนี่ยนะครับ
แล้วก็นายชัยนรงค์เพื่อนอีกคนหนึ่ง
นายสมปองคือคนก่อเหตุแล้วก็หนีไป
และนายสุบันผู้ตายเนี่ยล้อมวงกินเหล้ากินเบียร์กัน
เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ไงฮะ
บวกกับว่าเหมือนกับเขาทำงานเมื่อวานเนี้ย
เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะหยุดช่วงสงกรานต์ได้พักแล้ว
ระหว่างที่นั่งคุยนั่งกินกันอยู่ครับ
ผู้ตายคือนายสุบันเนี่ยพูดจาหยอกล้อนายสมปอง

พูดจาหยอกล้อไปในทำนองที่ว่าโอ้โหบ้านช่องไม่ได้กลับนานขนาดเนี้ย
แฟนมีคนอื่นแล้วมั้ง ไม่ได้กลับบ้านนานขนาดนี้
โอ้ไม่รู้ว่าแฟนเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่ดีเพียงพอกับคุณหรือเปล่า
เขาจะใจดีกับคุณจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้

ก็พูดแซวประมาณนี้อาจจะด้วยว่า เออเหล้าเข้าปากด้วย เออ
หรือว่าคิดว่าสนิทกันมากก็เลยแซวแบบนี้
ปรากฏว่าเขาไม่พอใจฮะก็เลยทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเสร็จปั๊บนายสุบันผู้ตายเนี่ยท้าชก
สมปองมาชกกันเลยดีกว่าถ้าไม่พอใจเคลียร์ตรงนี้
ทีนี้ระหว่างที่กำลังชกกันไปชกกันมาครับ
ปรากฏว่านายสมปองคนก่อเหตุชักมีดแล้วแทงนายสุบัน
ล้มกองกับพื้นแล้วตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
นี่นะฮะในขณะที่ตัวของนายบุญแทนแล้วก็ลูกสาว
ช่วยปั๊มหัวใจก่อนเบื้องต้นก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมารับไม้ต่อครับ
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจ นางยุพาซึ่งเป็นเมียของผู้ตาย
และลูกสาวผู้ตายเดินทางมาถึงครับ โอ้โห ผู้หญิงสองคนนี้คือเข่าทรุดเลย
เจ้าหน้าที่ต้องคอยประคองดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ลูกสาวผู้ตายคือร้องไห้แล้วบอกเลยบอกว่าพ่อ
ไหนบอกว่าช่วงวันหยุดสงกรานต์เราจะไปเที่ยวกันไง
แล้วสุดท้าย ก็ไม่ได้ไป เนี่ยครับแล้วก็จุดธูปดอกเดียว
บอกกล่าวดวงวิญญาณผู้ตาย หลังจากนั้นครับ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะตามหาตัวคนก่อเหตุ
นายสมปองเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จปั๊บเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปใช่ไหมครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่หอพักตัวเองอยู่ห่างจากโรงงานที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วดูภาพนี้ครับวงจรปิดฮะ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
นั่นกระเป๋าเดินทางฮะใบเล็กๆมีล้อ ยกกระเป๋าไปที่รถครับ
ไปถึงหอพักเปิดประตูรั้วเอากระเป๋าเดินทางขึ้นไปบนรถ
เป็นรถเก๋งสีดำของโรงงานที่นายสมปองเนี่ยเขาใช้ แล้วก็ขับออกไป
เนี่ยครับขึ้นรถละ คันนี้ครับ อ่าถอยมาแล้ว หลังจากนั้นก็ขับออกไปเลย
นั่นเลยทำให้ตำรวจเช็คได้ง่ายเลยว่าสมปองขับรถไปไหน
พบว่าเขามุ่งหน้าลงใต้ก็ประสานตำรวจทางหลวงครับ
แล้วไปสกัดจับเดี๋ยวลองดูวินาทีที่ไปสกัดจับกุม ตัวได้นะครับ อันนี้พี่ชื่ออะไร
เส้นนี้ครับในพื้นที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ
กำลังจะลงใต้แล้วตำรวจถามเลยว่า
รู้ไหมเนี่ยว่าทำไมต้องมาจับเนี่ยรู้ความผิดของตัวเองไหม
ชื่ออะไร สมปองครับ สมปองนามสกุลอะไรครับ

มีดคือที่ใช้แทงเขาหรือว่าอะไรครับ

เอาลองดูนะฮะเดี๋ยวชี้ชี้อย่างเดียวพอ

นี่ครับมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุฮะ

คือใต้ที่วางเท้าอีกนะฮะ คือจะมีพรมปูใช่ไหม ค่ะ
เอามีดซ่อนไว้อีกชั้นหนึ่งข้างล่างนะฮะ
ก็เจอมีดสั้นความยาวประมาณสักสิบเซนซ่อนอยู่ตรงนี้
มีดเล่มนี้นะครับแล้วเจ้าตัวกำลังจะขับรถลงใต้
โดยที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะไปไหนก็ขับไปเรื่อยๆครับ
จำได้ใช่ไหมครับปอกมีดที่ผมบอกว่าที่ไปเจอบริเวณจุดพบศพอะ
ปอกมีดปอกนั้นนะฮะกับมีดเล่มนี้
ของที่ถูกแยกออกจากกันสุดท้ายก็เอากลับมารวมกันได้
แล้วก็เป็นของกลางมัดตัวคนก่อเหตุครับ
นำตัวคนก่อเหตุไปที่สภบางแก้วนะครับในพื้นที่สมุทรปราการ
ณจุดเกิดเหตุตรงบริเวณนั้น และเขาสารภาพครับ
ปมเหตุในใจเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ตายพูดจาข่มเหง
ล้อเลียนเมียเขาเรื่องราวของผู้หญิงที่เขารักที่เขาชอบ
คืออย่างนี้ครับคนก่อเหตุอ้างว่าเขาเนี่ย
มีแฟนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะรู้จักกันทางโซเชียล
ตั้งใจจะไปสู่ขอเพื่อจะแต่งงานอยู่กินกันด้วย
แต่ผู้ตายพูดจาในธรรมนองที่ว่าโอ้จะมั่นใจได้เหรอ
ผู้หญิงคนนั้นที่คบอยู่เขาจะดีเขาดีจริงหรือเปล่า
อ้าวพูดแบบนี้ได้ยังไงอะผมไม่พอใจครับ

ก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่าโรงงานเนี่ยปิดอยู่โรงงานแห่งนี้ครับ

ทีมข่าวก็เดินทางไปที่หอพักของคนก่อเหตุ
ถ้าวงจรปิดที่เราดูตอนแรกที่เขาไปเปิดประตูรั้ว
แล้วเอาไปพร้อมกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็ไปเอารถออกมา

ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้คนก่อเหตุเนี่ย
จริงแล้วเขาเป็นคนอัธยาศัยดีนะ ชาวบ้านเล่า อืม
แล้วก่อนหน้านี้เหมือนเขาคบหากับผู้หญิงคนนึง

ก็เห็นว่ากำลังจีบจีบสารสัมพันธ์กันอยู่อะ
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยเห็นว่าโอ้โหทุ่มเทเงินทองไปเยอะนะ
ทุ่มเงินให้จำนวนมาก แต่จู่ๆครับ
อันนี้คือชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังโอ้โหรู้ละเอียดมาก
เขาบอกว่ามีโทรศัพท์โทรมา
แล้วอ้างตัวว่าเป็นแฟนของฝ่ายหญิง
แล้วบอกให้ทางคนก่อเหตุนั้นเลิกติดต่อ
ก็เลยทำให้นายสมปองคนก่อเหตุคนนี้ครับ
เขาตัดใจแล้วก็อะ เลิกก็เลิก
ค่ะ ก็คงต้องพอเพียงเท่านี้แหละ เป็นแผลในใจเขาหรือเปล่า

แล้วพอมาถูกพูดบูลลี่ถูกพูดล้อเลียนแบบนั้นเนี่ย

คนเพิ่งจะ บอบช้ำกับความรักมา อืม
ทำให้เขาโมโหบันดาลโทษะแล้วลงมือก่อเหตุหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาว่าแบบนี้นะฮะ
ครอบครัวนายสมปองครับก็คือครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
เห็นว่าเนี่ยครับมากันหลายคนเลย
มีลูกสาวลูกชายลูกเขย
ก็เดินทางไปที่โรงพักบางแก้วครับ
ลูกสาวเล่าว่าคือพ่อเนี่ยเครียดข้าวปลาไม่ยอมกิน
ปมเหตุพ่อบอกแค่ว่าพ่อถูกทำร้ายร่างกายก่อน แต่ส่วนตัวของลูกเนี่ยเชื่อว่ามันต้องมีสาเหตุอื่นซ่อนอยู่สิ เรื่อง อืม
พ่อไปมีความสัมพันธ์ชอบพอกับผู้หญิงคนอื่น
เอาจริงนะตอนนี้ในครอบครัวก็ไม่มีใครรู้
เพราะว่าพ่อแล้วก็แม่เนี่ยแยกทางกันมานานแล้วครับ
พ่อบอกว่าน่าจะเป็นเหมือนกับเหตุทะเลาะวิวาททั่วไปมากกว่าค่ะ
น่าจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าที่กำลังสงสัยกันแกก็
ดูแกก็เครียดเหมือนกันเพราะเหมือนกับว่าแกก็ไม่ได้ตั้งใจทำ
แต่เหมือนกับว่าอาจจะเป็นเหมือนก็น่าจะป้องกันตัวมากกว่าจากที่คิด
เป็นเพราะเรื่องเมาด้วยไหมครับ
เรื่องเมาแกไม่พูดนะคะเมื่อกี้
หนูคิดว่ามันน่าจะต้องมี ใช่เพราะปกติแกไม่ได้แบบวู้วามอะไรขนาดนี้
ลูกคิดว่าพ่อน่าจะทำไปเพราะป้องกันตัวมากกว่า
ในขณะที่ตัวผู้ก่อเหตุนะฮะหลังจากคุมตัวมาที่โรงพักสอบปากคำ
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดคือพกพาอาวุธมีดโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เตรียมส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ